ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแต่ว่าขอนแก่นซึ่งเป็นจังหวัดหนึ่งที่พายุจะผ่านด้วยเนี่ยนะคะ
เจอน้ำท่วมมาตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วนะคุณณัฐพงศ์คือฝนตกอย่างต่อเนื่อง
แล้ววันนี้น้ำก็ท่วมแล้วแล้วยังไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้นเลยนะคะ
น้ำในบึงหนองโคตรเนี่ย เต็มหมด โอ้ใช่
นี่ผมกำลังจะบอกว่าเหมือนบึงหนองโคตรเลยใช่ใช่ไหม
มันเต็มหมดแล้ว แล้วไม่มีท่าทีว่าจะลดด้วย นี่ไง
ชาวบ้านบอกตอนนี้อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยลงมาดูหน่อยนะคะ
สถานการณ์ในขอนแก่นน่าเป็นห่วงจริง
เพราะว่าตั้งแต่อาทิตย์วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยน้ำยังท่วมอยู่หลายจุดเลย

ล่าสุดเมื่อตอนบ่ายโมงเนี่ยผู้สื่อข่าวก็ไปดูนะคะ
บ้านเรือนที่อยู่อาศัยรอบบึงหนองโคตรเนี่ย
น้ำท่วมอย่างที่เห็นเนี่ยหกสิบเซนนะคะ
เซนสองฟุตอะนะคะ
แล้วเป็นน้ำที่รอที่จะลงบึงหนองโคตรแต่ว่าบึงก็เต็ม
คุณปัธมาวดีหนึ่งในชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมบอกว่า
วันอาทิตย์เนี่ยฝนมันตกลงมาอย่างหนักหลายชั่วโมง

น้ำท่วมครั้งนี้บ้านหลายหลังคาเรือนจมน้ำมาตั้งแต่คืนวันอาทิตย์จนถึงวันนี้
รวมแล้ว สามสิบสี่ หลังค่ะยังไม่มีใครมาตรวจสอบนะคะ
อยากได้กำลังใจอยากได้การช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านค่ะ
ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นก็บอกว่าทุกหน่วยงานไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
ตอนนี้เร่งแก้ไขปัญหาอย่างเต็มที่ขนย้ายผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง
แล้วก็อบพยพชาวบ้านไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยค่ะ
อันนี้คือขอนแก่นวันนี้นะคะ วันที่พายุยังไม่ได้มานะคะล่าสุดเลย โอ้ ครับ
ส่วนพิศนุโลกค่ะคุณผู้ชมค่ะก็มีความสูญเสียเกิดขึ้น
เพราะว่าเจอน้ำท่วมอยู่แล้วแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ลุยน้ำที่มันเชี่ยว
ปรากฏระหว่างเดินลุยน้ำเนี่ยเสียหลักแล้วล้มลงคุณดูสภาพน้ำ
พอล้มลงแล้วเขาตั้งหลักไม่ได้ถูกกระแสน้ำพัดไป
ก็ต้องระดมกู้ภัยนะคะไปช่วยกันตามหา
ทั้งกู้ภัยบูรพานะคะชุดปฏิบัติการใต้น้ำ
ต่อสู้ภัยพิบัติฉุกเฉินไปช่วยกันหา
แต่ว่าสุดท้ายที่เจอเนี่ยนะคะเป็นร่างที่หมดลมหายใจแล้วค่ะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่สร้างความเศร้าสลดให้กับญาติญาตินะคะ
ผู้เสียชีวิตก็คือนางสมสิงห์วีอายุหกสิบเอ็ดปีค่ะ
เจ้าหน้าที่มาหาร่างเธอประมาณสามสิบนาที
ก็พบว่าเสียชีวิตจมอยู่ใต้น้ำภายในสวนมะม่วงห่างจากจุดเกิดเหตุ

คือเธอกำลังเดินทางกลับบ้านพักหลังจากลุยน้ำไปคุยกับญาติตั้งแต่ตอนสาย
แล้วตอนลุยน้ำมาเนี่ยก็เสียหลักล้มลงกระแสน้ำก็พัดร่าง
จมหายไปใต้น้ำทันทีไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ชาวบ้านเห็นนะแต่ก็ช่วยไม่ได้เพราะว่ากระแสน้ำมันไหลเชี่ยวจริงนะคะ
นี่คือภัยจากน้ำจากอุทกภัยล่าสุดที่มีผู้ประสบเหตุนะคะ